มีข่าวดีสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนรายได้น้อย

ทำประกันให้ฟรีโดยอุดหนุนเบี้ยให้ เก้าสิบเก้า บาทต่อราย
ซึ่งก็จะนำเรื่องนี้เสนอต่อรัฐมนตรีว่า
การกระทรวงการคลังหลังทราบจำนวนผู้ที่ลงทะเบียนที่ชัดเจน
จากการเปิดลงทะเบียนผู้มีรายได้น้อยรอบใหม่
ซึ่งจะมีขึ้นระหว่างวันที่ สาม เมษายน ถึง สิบห้า พฤษภาคมนี้นะครับ
โดยประหลัดกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าขณะนี้ได้จัดทำหลักเกณฑ์
การทำประกันชีวิตสำหรับผู้มีรายได้น้อย
ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสวัสดิการแห่งรัฐ
สำหรับผู้ที่เข้าร่วมโครงการลงทะเบียน

พอมิถุนายนเรามีการแจกบัตรแล้วเนี่ย

ถ้าดีเลหน่อยก็อาจจะกรกฎา

ในส่วนของภาครัฐที่ได้บอกเอาไว้

ต้องดูว่าจำนวนคนที่ได้รับประโยชน์เยอะไหม
แล้วงบประมาณที่ใช้มันพอไหม
นะครับแล้วก็จะเริ่มทีละอย่าง

เป็นเงิน ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น บาท
แล้วก็จะจ่ายชดเชยกรณีประสบอุบัติเหตุ
หรือว่าเจ็บป่วยจนไม่สามารถทำงานได้
วันละ สามร้อย บาทเท่ากับค่าแรงขั้นต่ำ
จากทางคณะกรรมการกองทุนการออมแห่งชาติ
ยังได้ประสานกับกระทรวงการคลัง
เพื่อดึงผู้มีรายได้น้อยเข้าเป็นสมาชิกมากขึ้น
โดยจะเข้าไปให้ความรู้ในการสะสมเงินเข้ากองทุน

เพื่อสร้างความยั่งยืนยามเกษียณต่อไปครับ